คุณผู้ชมคะพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเสด็จพระราชดำเนินไปยังจังหวัดกำแพงเพชรถึงสามครั้งนะคะ
และทุกครั้งพระองค์พระราชทานความร่มเย็นทั้งกายใจให้กับประสบกนิกร ติดตามได้จากรายงานค่ะ
ถือเป็นความภาคภูมิใจและเป็นเกียรติประวัติสูงสุดของวัดคูยางพระอารามหลวงและชาวจังหวัดกำแพงเพชร ที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช และพระอุโบสถ
หลังนี้ยังสร้างขึ้นด้วยทรัพย์พระราชทานเมื่อคราวเสด็จพระราชดำเนินไปทอดกฐินส่วนพระองค์อีกด้วย
วัดคูยางพระอารามหลวงแต่เดิมเป็นวัดราชสร้างขึ้นไม่น้อยกว่าสี่ร้อยปี
ตั้งแต่ยังเรียกขานเมืองตามโบราณในหลายชื่อ ทั้งเมืองชากังราว นครชุม ไตรตรึง เทพนคร และเมืองคนที
จากวัดแห่งนี้จะเปรียบเสมือนเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวเมืองกำแพงเพชรแล้ว
เริ่มต้นขึ้นตั้งแต่เมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน
เมื่อครั้งที่เสด็จพระราชดำเนินไปยังเมืองกำแพงเพชร
พร้อมด้วยสมเด็จพระบรมราชินีนาฏ
และสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี

ถวายผ้าพระกฐินส่วนพระองค์
ทั้งพัดรองพปรและสมุดบันทึกลายพระหัตถ์
ในวันนั้นถือเป็นการเสด็จพระราชดำเนินเยือนจังหวัดกำแพงเพชรเป็นครั้งที่สอง
อกจากนี้ยังได้พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์จำนวน หกหมื่น บาท
ในการบุรณปฏิสังขรพระอุโบสถของวัดที่สุดโทรม
ซึ่งต่อมาได้สร้างพระอุโบสถหลังใหม่ขึ้นแทน
และได้พระราชทานนามให้กับพระพุทธรูปประธานปางสุโขทัยว่าพระพุทธวชิรปราการ
โดยในเวลาต่อมาทรงพระกรุณาโปรดกล้าโปรดกระหม่อม
ให้ยกฐานะวัดคูยางเป็นพระอารามหลวงชั้นตรี เมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
วัดคูยาง ได้สร้างอุโบสถหลังใหม่ขึ้น เพราะว่าหลังเก่าที่พระองค์เสด็จมาประทับ
เมื่อครั้งมาถวายพระกฐินต้นนั้น ชำรุดทรุดโทรมไม่สามารถที่จะบูรณะให้อยู่ในสภาพที่ใช้การได้

นาม พระพุทธรูป
ซึ่งประดิษฐานภายในอุโบสถหลังเนี้ย

พระพุทธวชิระปราการ
ซึ่งมีความหมายว่าเป็นพระพุทธรูปประจำเมืองกำแพงเพชร
พระองค์ได้พระราชทาน ให้แก่วัดคูยาง
ต้นสักขนาดใหญ่อายุกว่า ห้าสิบ ปี ที่ปลูกอยู่ด้านหน้าอาคารศาลากลางจังหวัด คืออีกหนึ่งอนุสรณ์แห่งพระมหากรุณาธิคุณ ในการเสด็จพระราชดำเนินยังจัง

และบวงสวงสมเด็จพระนเรสวนมหาราช
เนื่องในวันคล้ายทรงกระทำยุทธหัตถีชนะพระมหาอุปราช
ซึ่งเมืองกำแพงเพชรเคยเป็นสถานที่ตั้งทัพหลวง
ในวันนั้นประชาชนจึงได้มีโอกาสเข้าเฝ้ารับเสด็จอย่างใกล้ชิด
และยังจดจำภาพของล้นกล้าวทั้งสองพระองค์ในวันนั้นได้ไม่รู้ลืม

แพงเพชรจะมีแค่สี่อำเภอเท่านั้นนะฮะ
คืออำเภอคลองขลุงอำเภอขานุอำเภอพานต่ายและอำเภอเมือง
บรรดาราษฎรทั้งหลายก็เข้าเฝ้าอย่างใกล้ชิดนะฮะ
พระเจ้าอยู่หัวเนี่ย จะ ทักทายประชาชนใกล้ชิดประชาชนมากทีเดียว
และครั้งที่สามเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ทรงเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
เพื่อพระราชทานทงประจำรุ่นให้กับลูกเสือชาวบ้านของอำเภอต่างๆจำนวน หนึ่งร้อยสิบเจ็ด รุ่น
ก่อนจะเยี่ยมเยียนราษฎร ซึ่งในระหว่างนั้นได้มีชาวบ้านยื่นถวายฎีกา ขอพระราชทานให้ทรงช่วยแก้ปัญหาการขาดแคลนน้ำในการทำนา
ด้วยพระอัจฉริยภาพ พระองค์ได้ใช้ภาพถ่ายทางอากาศและแผนที่เส้นทางคลองส่งน้ำ
ก่อนพระราชทานพระราชดำริให้กรมชลประทานขุดลอกแนวคูคลองท่อทองแดง
ซึ่งเป็นแนวคูคลองเดิมที่มีมาตั้งแต่ครั้งโบราณ เคยใช้ส่งน้ำผ่านท่อที่ทำจากไม้สักมาประกบกัน
และรัดด้วยทองแดง ให้สามารถกลับมาผันน้ำจากแม่น้ำปิง ส่งต่อไปใช้ประโยชน์ทั้งการเกษตรและดำรงชีวิต
รวมพื้นที่รับประโยชน์กว่า สองแสนสี่
แล้วเนี่ย คลองเนี่ย มันตื้นเขิน มันตื้นเขิน เออคลองเนี่ยแรกเลยเนี่ยมันจะไปถึงที่พรานกระต่ายถึงที่เมืองบางพาน
ทั้งคน เลี้ยงพืชเลี้ยงสัตว์แล้วก็ การเกษตรถือว่า
ได้ทุกทั่วมุมของกำแพงเพชรเรา
ปัจจุบันระบบส่งน้ำผ่านคลองท่อทองแดง
ยังขยายเพื่อแผ่ความอุดมสมบูรณ์ไปถึงจังหวัดใกล้เคียงอีกด้วย
ความร่มเย็นทั้งกายและใจที่เกิดขึ้นได้ด้วยพระมหากรุณาธิคุณ
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
จะยังคงสถิตอยู่ในดวงใจของประสบกรณิกรชาวเมืองกำแพงเพชร

ไม่ว่าเวลาจะล่วงเลยผ่านไปนานเพียงใดก็ตาม
ที่ผ่านมาองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร
ได้จัดทำโครงการส่งเสริมสนับสนุนการดำเนินชีวิต

โดยมีการจัดอบรมให้ความรู้กับกลุ่มเกษตรกร
ซึ่งเรื่องนี้ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ
และให้ความสำคัญ ตลอด
จนน้อมนำหลักศาสตร์ของพระราชามาปฏิบัติ
จนขณะนี้เกิดผลเป็นรูปธรรม
และเกิดประโยชน์แก่พี่น้องประชาชนอย่างแท้จริง
ขอขอบคุณสมาคมองค์การบริหารส่วนจังหวัดแห่งประเทศไทย